คุณน็อตที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มกองสลากพลัสเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้
บอกว่ามีคนเนี่ยเอาสลากของเขาเนี่ยไปขายในแพลตฟอร์มออนไลน์
ซึ่งไม่มีสลากจริงเพราะสลากจริงอยู่ที่เขา
นี่คุณแอนนานะฮะเพื่อนสนิทคุณแตงโมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
นี่เพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกาวันนี้เลย
มาถึงเช้าวันนี้ตำรวจก็ไปรับตัวเพื่อดำเนินคดีต่อตามขั้นตอนทันที
เนื่องจากทางคดีแล้วถือว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะฮะ

หลังจากที่ทางกองสลากพลัสเนี่ยคุณน็อตเจ้าของเนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้

เป็นหนึ่งในสามคนที่ขอแจ้งความโดยคุณแอนนาเป็นกรรมการบริหาร
เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมาจำหน่ายต่อ
แต่มันมีสลากบางชุดบางตัวบางใบบางฉบับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันไปตรงกับสลากที่กองสลากพลัสเขามีอยู่
เพราะฉะนั้นถือว่าขายหวยทิพย์ขายสลากทิพย์ไม่ได้มีสลากจริง
เป็นงวดสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณแอนนาก่อนหน้านี้ไปต่างประเทศอยู่นะฮะ
แล้วก็เลื่อนไฟล์ทกลับอยู่เพราะว่าป่วยอยู่ที่ต่างประเทศกลับ
มาถึงเมื่อเช้าสอนอทองหล่อก็ไปรับตัวมาดำเนินคดีต่อทันทีนะฮะ
ก็นำตัวไปแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกัน
เล่นการพนันสลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับ
อนุญาต และข้อหาร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่
ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จหลังจากพบพนักงานสอบสวนรับ
ทราบข้อกล่าวหาเสร็จ คุณแอนนาบอกว่าก็ไม่ได้เครียดหรือว่า
กดดันอะไรมากวันนี้ตำรวจแจ้งสามข้อหาอย่างที่บอกนะฮะซึ่ง
ปฏิเสธทุกข้อหาและใช้หลักทรัพย์เงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน ประกัน
ตัวออกไป คุณแอนนายืนยันว่าตัวเองรับเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์นะ
เป็นกรรมการบริหารอะไรทั้งสิ้น เป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์ไม่ ค่ะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำผิดอะไรทั้งสิ้นมีสัญญาจ้าง
หนึ่งแสนบาทต่อเดือนเริ่มทำตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่

เพราะไม่คิดว่ามันผิดกฎหมายอะไร

แอนาก็ไม่เคยคิดว่ามันเป็นสลักทริป

เวลาแอนนาไปออกรายการทอล์กหรือทำอะไรต่างๆ

ถ้าต้องมาทำงานที่ผิดกฎหมาย

มันไม่มีใครโอเคอยู่แล้ว ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริง เธอก็บอกก็ตกใจอยู่เหมือนกันเมื่อเช้ามาถึงสนามบินนี่ตำรวจมารอแปดเก้านาย แต่ก็เป็นตามขั้นตอนของตำรวจเขาอะนะเนื่องจากเป็น ค่ะ

รู้เลยว่าหนูผิดหรือถูกหนูอภัยทุกคนเลยนะอย่างวันก่อนหนู

อยากเอาตัวเองมาถูกย่ำยีซ้ำๆหลาย ๆ ครั้ง หลายคนก็บอกว่าแอนนาฟ้องสิ
ฟ้องเสียนะไม่ฟ้องไม่ฟ้องเพราะอะไรเพราะว่า

จบแอนนามองว่าอยากให้แอนนาให้อภัยกับทุกคน
ที่มันแบบเป็นเชิงเหยียดเพศหรือว่าเหยียดอาชีพ
แอนนามองว่าวันนี้แอนนาให้อภัย
ตั้งแต่มาถึงสนามบินที่เมืองไทยเนี่ย
จนไปหาตำรวจแล้วออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ย

เดินทางถึงสนามบินก็ชุดหนึ่ง

คลุมออกมาข้างนอกเอ๊ะเป็นเหมือนจำสูตรแล้ว
ใช่ไหมแล้วก็มีด้านในใช่ไหม แถวตมงตมอีกชุดหนึ่ง ใช่ค่ะ อ่าเป็นเสื้อกับกางเกงขาสั้น สุดท้ายสอนอนี่คือ เป๊ะสุดเลย ไปสอนออีกชุดหนึ่ง คุณแอนนาบอกเป็นความ
ชอบส่วนตัว แล้วเห็นสื่อมากันเยอะด้วยมาติดตามข่าวสารของเธอ ค่ะ
อยากให้มีภาพหลายๆมุมหลายๆชุด คือเธอก็อยากจะสวยแหละคือไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอะเนาะเธอก็พยายามที่จะแบบ present ภาพลักษณ์อะแหละ อ่าส่วนทางคดีก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะก็จะเหมือนกับคุณตะบอยสเกลใช่ไหม ก็จะบอกว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้น คุณแอนนาวันนี้ก็บอก ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นไม่ได้เป็นกรรมการบริหารเป็นซีอีโออะไรทั้งสิ้นอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ แต่เดี๋ยวก็ต้องดูเรื่องเรื่องชื่อเพราะมันมีเรื่องของลายเซ็นในเอกสาร อันนี้ต้อง ครับ